หนึ่งเหตุการณ์คนชะลาตกเป็นเหยื่ออีกแล้วนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงค่ะทำตัวตีสนิท
ตีสนิทผู้หญิงชราวัยแปดสิบปี
อ้างบอกว่าเป็นเพื่อนของลูกสาว
นะคะแล้วก็บอกด้วยนะคะว่า
เนี่ยหิวข้าวก็ให้ยายช่วยทำกับข้าวให้หน่อย
สุดท้ายแล้วก็ไปขโมยเงินแล้วก็สร้อยทองหลบหนีค่ะ
นางนวลศรีสิงห์ไทยสงวัยแปดสิบปี
แล้วก็นายลีสิงไทยสงศ์วัยแปดสิบปี
สองสามีภรรยาคู่นี้ปกติอยู่บ้านตามลำพังนะคะ

หน้าตาแบบนี้ล่ะค่ะรูปร่างท้วมหน่อย
ผมยาวประบ่าขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาหลอก
ตีสนิทบอกโอ๊ยเป็นเพื่อนลูก
นั่งคุยกันแล้วก็บอกหิวข้าวจังเลยแม่
ยายแกก็วุ่นเลยค่ะทำกับโค้งกับข้าวตำส้มตำให้กินเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนลูก
จังหวะที่ยายแกทำข้าวให้กินอยู่นั่นน่ะ
ผู้หญิงคนนี้ก็ย่องเข้าบ้านแล้วขโมยเงินในกระเป๋าไป

นายพรชัยโนไทยสงฆ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าที่เป็นลูกเขยยายอะ
ขับรถมาเห็นคนแปลกหน้าก็เลยถ่ายรูปเอาไว้
แล้วก็ถ่ายรูปรถมอเตอร์ไซค์ไว้ได้ด้วย
มารู้ทีหลังว่าทรัพย์สินหายก็เลยให้ลูกเขยพาไปแจ้งความนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหนองย่ารังกาค่ะในอำเภอนาโพ
ยายนวลศรีเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะบอกว่า
ขอฝากอะไรไปบอกกับผู้หญิงที่มาหลอกขโมยเงินยายหน่อยได้ไหม
บอกว่าถ้าเอาเงินเอาทองไปขอให้เอามาคืน
ตากับยายแก่แล้วทำงานหนักไม่ได้
ทุกวันนี้ทำได้แค่รอเงินจากลูกและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ฟังเสียงคุณยายหน่อยค่ะ
มันมันเอาไปอีหลีก็ให้มันเอาขึ้นมาให้ซะ เออบ่สงสารยายติสนอกว่า
ผู้กำกับการสพนโพบอกแล้วนะคะว่าตอนนี้สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวเลย
คนร้ายเนี่ยมักจะลงเหมือบคนสูงวัยเพราะว่าจะอาศัยความอบอ้อมอารีของคนอีสานไงคุณ
นึกออกไหมก็จะขอเข้าไปทำทีเป็นเพื่อนลูกเพื่อนหลานทำตัวน่าสงสารแล้วก็ไปขโมยเงินแบบนี้ค่ะ
ก็มีหลายรายแล้วที่โดนนะคะ คนที่ทำแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าตำรวจรู้เบาะแสผู้หญิงคนนี้แล้วเตรียมขอศาลออกหมายจับอยู่ค่ะ